วันนี้คุณผู้ชมส่งกันมาเยอะเรื่องของงูนะครับ
จะคุยอะไรกับมันดีถ้าเจอกันแบบปะกัน
หลายคนก็พูดมาเป็นเสียงด้วยกัน

กลัวมากเลยค่ะอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูถ้าเจองูเหลือมเพราะว่า
เธอคนนี้บอกเลยต้องให้เพลงนี้จริง
เธอมากับเหลือมสวยตรงที่มากับเหลือม
ทำไมมากับเหลือม ไปดูภาพกันเลยครับ ค่ะ ยังไง

โอ้โหเป็นไงเราเธอมากับเหลือม
เคยเห็นไหม ผู้หญิงใช่ไหมคะนั่น
กู้ภัยสาว
น้องใจกล้ามากเลยค่ะ
แล้วจับแบบมือเปล่า
เห็นแบบพันงูนึกว่าพันเชือกอะ

โอ้โห เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
เรียกได้ว่ากู้ภัยหนุ่มยืนตะลึงทำตาปริบ

น้องคนนี้ คุณดูนะท่าทางแบบธมัดทแมงมากเลยนะคะ

คือชาวบ้านเขาแจ้งว่าเจองูเหลือมขนาดใหญ่นะฮะ
เลื้อยขดอยู่แถวกอไม้ตรงนั้นนะฮะ
อยู่บริเวณแถวด้านหลังหอพักแห่งหนึ่งบริเวณถนนสาย
โรงพยาบาลกำแพงเพชรตำบลในเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ค่ะ

กู้ภัยสาวคนนี้ก็ไม่รอช้าแล้วครับ
ไหนจ้าไหนจ้าเหลือมโถอยู่นี่เอง
มามามามาให้จับซะโดยดี

ในการคล้องคอปิดปากจับหัวดึงรั้งมันเอาไว้
แล้วกู้ภัยสาวคนนี้ไม่รอช้า
ทำตามยุทธวิธีที่เธอได้รับการฝึกฝนมา
เอาขาเหยียบเอาไว้เอามือค่อยไล่มาไล่ไล่

แล้วก็ดึงมันขึ้นมาอย่างคล่องแคล่วและชำนาญ

เธอมากับเหลือมสุดยอดจริง
คนนี้นะครับเธอชื่อว่าคุณพัทธิดาโตยิ่ง
อายุเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ อายุเท่าไหร่คะ
ปี แม่ น้อง

โอ้โหไม่มีความกลัวในเรื่องของการจับงูเหลือมด้วยมือเปล่า

เอาล่ะก็จับแบบนี้อยากจะขอชื่นชมนะ
เพราะว่ามาช่วยชาวบ้านได้อย่างทันท่วงทีแล้วดูการ

นี่นางเอกแม่เบี้ยคนต่อไปแน่นอนดิฉันว่า

แล้วก็นั่งท้ายรถกู้ภัยไป
ก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ชาวบ้านก็ปลอดภัยสบายจิตสบายใจ
มาจากไปรีดเรียบร้อย

แต่เห็นแบบนี้แล้วไม่แนะนำนะครับ

ทำอย่างที่หลายคนเขาส่งข้อความมาถูกต้องที่สุด

โทรศัพท์คุยนี่แหละกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เขาจะได้มีวิธีในการจับงู
ซึ่งเป็นสัตว์มีพิษออกไปจากบ้านออกไปจากบริเวณให้เร็วที่สุด
อย่างน้องคนนี้คือเขาก็เป็นกู้ภัยจิตอาสาใช่ไหม

เขาก็จะมีวิธีการจับแล้วน้องไม่กลัวงู
เอาจริงคือบางคนถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขาก็จะมีแบบมือใหม่บ้างกลัวงูบ้างอย่างที่เราเคยเห็นกัน
แต่ว่าน้องเขาแบบใจกล้ามาก
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะติดต่อผู้กำกับนะคะ

จริงอะยอมเลยอะ ได้ได้ได้